คะไปดูอีกหนึ่งเหตุระทึกกันอันนี้เป็นตำรวจเนี่ยนะ
เขาล่อซื้อยาเสพติดจากนักค้ายา

ก็เลยขับรถเก๋งเนี่ยหนีไล่ล่าการจับกลุ่มนะคะ
ระหว่างทางเกิดรถเสียหลักพลิกคว่ำ

ทีนี้ล่ะค่ะจับได้โดยละม่อมทั้งของกลาง
ว่าจะเป็นปืนยาเสพติดอยู่ในรถเต็มไปหมดเลยนะคะ
หงายท้องอยู่แบบนี้แหละค่ะที่บริเวณสี่แยกสันกลาง
ตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงที่เชียงใหม่
อุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักพลิกคว่ำตกลงไปข้างทางหงายท้องแบบนี้นะคะ
ทะเบียนกไก่ททหนึ่งสองแปดห้าลำปางคว่ำอยู่ในพงหญ้า
คนขับเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสักประมาณสี่สิบปีค่ะ
แล้วก็มีหญิงสาวมาด้วยอายุสักประมาณสามสิบปีเขาก็บาดเจ็บนะ
ตำรวจก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสันกำแพง แต่ว่าดูสิ
การช่วยเหลือเนี่ยเป็นไปอย่างทุลักทุเลนะคะ เนี่ยค่ะต้องต้องแบก ค่ะโอ้โห
กันออกมานะอุ้มหามกันออกมาแบบนี้ เพราะว่าอยู่ในป่าข้างทางอะค่ะ
คนเจ็บก็ต้องหามอย่างทุลักทุเลขึ้นมาแบบนี้เป็นพงหญ้าเป็นหนองน้ำข้างทางอะนะ
เวณสี่แยกค่ะ เพื่อจะมุ่งหน้าไปทางดอยสะเก็ดแต่ปรากฏว่าเกิดเสียหลักพุ่งตกลงไปข้างทาง
พลิกตะแคงข้างอยู่แบบนี้นะคะสุดท้ายก็บาดเจ็บทั้งคู่
ทีนี้ไปตรวจในรถค่ะไปเจอปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปด
แบบออโตเมติกหนึ่งกระบอกไปเจอซองกระสุนไปเจอกระสุน
เต็มซองเลยสองซองค่ะไปเจอยาบ้ายาไอซ์ด้วยนะคะอยู่ใน
กระเป๋า ตำรวจเขาก็ยึดเอาไว้เป็นของกลางและจะนำรถคันนี้ไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาก็จะถูกอายัดตัวจากโรงพยาบาลมาสอบสวนขยายผลและดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ ครับ